เรื่องของตัวเลขเรื่องของความเชื่อ
เราจัดให้เกือบตลอดทุกวันแหละเพราะฉะนั้นอยากให้เฝ้าหน้าจอไทยรัฐทีวี

คุณโรสลินคุณสุภาษาราไม่เห็นมีตัวเลขเลย
อีกหนึ่งอาทิตย์เองใกล้แล้วใกล้ถึงวันแล้ว

เตรียมตัวก่อนนะคะรู้ว่าเสี่ยงแต่เราก็ต้องลองแล้วค่ะ

ที่แรกพาไปที่วัดหนองทองหมู่สิบเอ็ดตำบลบ้านสวน อำเภอเมืองสุโขทัยค่ะ
บ้านหลังนี้แหละคุณผู้ชมเป็นบ้านของคุณปียวัลเรืองคำ
อายุหกสิบปีเขานำไก่ต้มนะ ไม่ใช่บ้านสิเป็นวัด
คุณปียวัลเรืองคำเนี่ยนำไก่ต้มค่ะ
สักประมาณหนึ่งร้อยตัวกล้วยหนึ่งร้อยหวีประทัดหนึ่งหมื่นนัดค่ะ
มาแก้บนพระศรีวลีหลังจากที่ได้โชคได้ลาบ
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดที่ผ่านมาสี่สิบใบ
ไปค่ะหลังจากที่เสร็จพิธีแล้วนะ
ก็แจกไก่แล้วก็กล้วยให้กับชาวบ้าน
รวมถึงยังได้แจกลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัว
สำหรับงวดวันที่สิบหกมีนาคมนี้กับผู้ที่มาร่วมงานด้วยนะคะ
ขณะเดียวกันชาวบ้านก็จุดทูปกลับไหว้ขอพรขอโชคขอลาภ
จากพระศรีวลีแล้วก็นำแป้งไปทาที่บริเวณไม้เท้า
ซึ่งทุกคนก็พยายามมองหาตัวเลข
ระหว่างที่มีการหาตัวเลขอยู่นั้นอยู่นั้นและอยู่นั้น
จู่ก็มีชาวบ้านคนหนึ่งค่ะกำลังกราบไหว้พระศรีวรี
นั่งตัวแข็ง ตะโกนเลยค่ะ ตะโกนเสียงดังกว่าใครเพื่อนเลย ค่ะ ว่า
บอกว่าอยากโชคดีให้รำวงสามรอบ
แล้วชาวบ้านที่มาร่วมงานต่างพากันรำวงจนครบสามรอบ
นี่แบบนี้ รออะไรล่ะคะเอาให้เต็มที่เลยค่ะ
เป็นดิฉันดิฉันก็รำนะ เออสามรอบเองนิดเดียว
ลงทุนนิดนึงเผื่อได้เผื่อโดนบ้าง
ฉันเปิดเพลงให้เลยฮะเปิดเพลงให้เปิดเพลงให้ไง
เพราะว่าเชื่อว่าตอนนั้นอาจจะยังไม่มีเพลงเดี๋ยวเปิดเพลงให้

จากการรำวงพาคุณผู้ชมมาดูพิธีโบราณโบราณกันหน่อย
แต่ว่าอยากดูให้จบนะคะเพราะว่ามีเรื่องตัวเลขติดท้ายมานิดนึงด้วยนี่นะคะ
ที่ตำบลสนมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
เขามีพิธีขึ้นบ้านใหม่แต่เป็นพิธีแบบโบราณ
เราก็เลยทำข่าวให้คุณผู้ชมได้ดูกันเนี่ยนะคะ
วิธีการก็คือมีการแห่ข้าวเข้าบ้าน
หาบเงินหาบทองเข้าบ้าน
เอาไซดักเงินดักทองมาเข้าบ้าน
และตรงหน้าบ้านพิธีสำคัญคือการสอบถามเจ้าของบ้าน
ซึ่งเจ้าของบ้านจะต้องให้สัญญากับคนที่มาร่วมทำพิธีว่า
ผมจะนอนที่บ้าน
อันนี้นอกจากจะสัญญากับพรามที่มาทำพิธีให้แล้ว
อย่าลืมทำสัญญากับเมียด้วยนะคะว่า

ส่วนขั้นตอนสำคัญก็คือช่วงที่อยู่ในบ้านแล้ว
พรามค่ะ ผู้นำพิธี
เขาจะเป็นคนนำเจ้าของบ้านนอนอยู่ในบ้าน
แล้วหลังจากนั้นทำเหมือนหลับไปตอนกลางคืน
แล้วก็จะมีเสียงเอ๊กไก่ปลุก

เจ้าของบ้านก็จะทักพรามที่นอนด้วยกันเนี่ยว่า

คุณยายทำเสียงไก่ให้เช้าแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นก็จะต้องถามพรามว่า

และอีกหนึ่งคำถามก็มีแทรกกลับไปเลยว่า
ฝันดีเนี่ยฝันเห็นเลขอะไรไหม

พรามก็ต้องตอบว่ามันอยู่ใกล้นี่แหละ

คนก็เลยมองไปซิแถวนี้มีเลขอะไรหรือเปล่า
ไปเจอเลขอยู่ในไซดักทรัพย์เนี่ยนะคะ

หนึ่งสี่ห้าเนี่ยเอามาจากไหนก็คือเจ้าของบ้านนั่นแหละ

แล้วก็หลายคนที่ไปร่วมงานก็เตรียมค่ะ
จะเอาเลขนี้ไปเสี่ยงโชคในวันที่สิบหกค่ะ

ที่เกาะคำชโนธจังหวัดอุดรธานีบ้านดุงค่ะ
ด้วยแรงศรัทธาสาธุชนคนทั่วไป
แรงศรัทธาเนี่ยมันมีเยอะเขาบอกว่าไม่หวั่นแม้วันระบาดมาก

เขาบอกว่าไม่เป็นไรแรงศรัทธาก็ยังหลั่งไหล

คุณค่ะที่เกาะเขาก็มีการทำความสะอาดนะอินเทรนด์นะ
มีการฆ่าเชื้อทำความสะอาดแบบปกติ

ยังให้ชาวบ้านที่ไปขอโชคขอลาบขอพรเนี่ย
ใส่หน้ากากอนามัยป้องกันการแพร่ระบาดของโรค

ทีนี้หลายคนก็พากันหาตัวเลขค่ะ
จากตัวเลขที่ได้จากโรคโควิดสิบเก้าแล้ว
ก็ยังได้จากน้ำตาเทียนเห็นเขาบอกว่า
เห็นเลยนะชัดจะจังโดนเลยไม่รู้
ดูเอาเองค่ะคุณผู้ชมดูเองเลยนะ
เห็นเป็นเลขอะไรก็ตามนั้นแหละค่ะ
เราก็ไม่อยากจะชี้นำกันเกินไปนะ
เอาแค่นี้ก็พอเหมาะพอเจาะนะ

มันไทย ชาวบ้านบอกมันไทย
คุณผู้ชมเห็นเป็นอะไรลองส่งไลน์มาพูดคุยกับเราได้
ส่วนอีกภาพหนึ่งเป็นภาพต้นชะโนธ
โค้นขวางสะพานเมื่อวันที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมา

ใช่ไหมเนี่ยแบบนี้บริเวณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์

แล้วก็ด้านในอีกหนึ่งต้นรวมเป็นสามต้น
โอ้ อะนั่นแหละก็บอกว่าแต่ไม่มีคนเจ็บคนสูญเสียนะคะ

ต้องต่อว่าเรานะเรามาเรื่อยมาเรียง
แต่มาแน่นอน ลองไปเสี่ยงดูแล้วกัน